คุณผู้ชมคะวันแต่งงานเนี่ย
สาวบางคนจะบอกว่าวันนี้คือวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งในชีวิตเลยนะ
ที่ฉันน่ะอยากสวยที่สุด
ทีนี้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึงค่ะ
คือเธอไปฉีดวัคซีนมาแล้วมันมีผลกับภูมิคุ้มกันของเธอ

ร่วงเยอะมากคุณผู้ชมมองด้านหลังเนี่ยคือเห็นหนังศีรษะผมบางไปเลยอะค่ะ
แล้วที่ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่อยดูไปพร้อมกันนะ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วช่างแต่งหน้า
ช่างทำผมเนรมิตให้เธอเนี่ยกลายเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดจริงค่ะ
เอามาเป็นเหมือนกับเป็นอุปกรณ์เสริมมาเป็นตัวช่วยให้เธอดูผมมีวอลุ่มขึ้นมาค่ะ
นี่เป็นช่างแต่งหน้าทำผมที่สุพรรณบุรีนะคะโพสต์คลิปเอาไว้นี่ดูสิ
เจ้าสาวเองก็ยอมนะยอมให้เอาคลิปเหล่านี้มาเผยแพร่ได้
เพราะเจ้าสาวบอกว่าโอ้โหปลื้มใจฝีมือของช่างเหมือนกัน
แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นด้วย
ใช่เนี่ยค่ะคลิปนี้นี่คนดูแบบจะสองล้านหรือจะทะลุสองล้านไปแล้วดิฉันไม่แน่ใจอะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือคุณการคุณการอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเธอไปฉีดวัคซีนแล้วภูมิคุ้มกันผิดปกติ
ผมร่วงตลอดเลยนะตลอดห้าเดือนผมบางเห็นหนังศีรษะ
เอาจริงตัวเธอก็สูญเสียความมั่นใจไปเยอะเลยค่ะ
แล้วก่อนวันแต่งงานเดือนนึงเนี่ยผมของเธอเริ่มขึ้นมาแล้วแหละ
แต่มันยังไม่ยาวพอและอีกอย่างมันบางไปจะทำยังไงจะก้าวผมยังไงในวันแต่งงาน
ผมจะต้องแบบยีพองสวยถูกไหม แล้วจะแต่งงานในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมานั่นแหละ ครับ
เธอไม่รู้จะทำยังไงถ่ายรูปไปเลยนะไปปรึกษาช่างหน้าช่างผม
เพราะว่าเครียดจริงค่ะจะทำทรงไหนได้บ้างจะใส่วิกเลยก็ดูไม่ใช่
แต่เอ๊ะจะทำยังไงให้มันดูสวยเป็นธรรมชาติ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบเออช่างทำเก่งมากแล้วคือมันดูเนียนมากคือ

เหมือนผมจริงๆมากแล้วก็รู้สึกว่าเออ สวยเหมือน เหมือนเหมือนตอนที่แบบเออมีผมปกตินะอะไร
พี่เขาเก่งมากๆค่ะ แล้วก็แบบ
ชื่นชมพี่เขามาขอให้พี่เขามี งานมีอะไรงานค่ะ
เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ สมกับฝีมือเขา

สวยมากจริงช่างสุดยอดจริง
ไม่แล้วก็หน้าเจ้าสาวจริงสวยอยู่แล้วนะ
พื้นฐานสวยแต่งเติมนิดหน่อยแล้วก็ได้ช่างที่มีฝีมือ
คุณผู้ชมเอาจริงส่วนหนึ่งเราก็ต้องยกเครดิตให้กับช่างหน้าช่างผม
ถูกไหมคะเราไปถามช่างหน้าช่างผมนะ
ช่างหน้าเนี่ยคือคุณภัยศาลสุขนัชชาอายุสามสิบปี
ช่างผมค่ะคุณรัตนชัยบัวขาวอายุสามสิบเอ็ดปี
บอกว่าปกตินะนะเวลาที่พวกเราจะรับงานแต่งหน้าทำผม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะต้องขอดูรูปก่อนเลย

จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นว่าเออเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้
เขามีปัญหาตรงไหนเอาผมบางไป
หรือว่าต้องเฉดดิ้งหน้ายังไงต้องเตรียมยังไงนะคะ
จะได้ทำให้มันเข้าชุดกันในวันแต่งงาน เนี่ยแล้วพอถึงหน้างานจริงๆอะอุ้ยตอนแรกเจ้าสาวเขาส่งรูปมานะ
แต่พอไปถึงหน้างานเนี่ยรูปเอ่อผมอะบางกว่าตัวจริงอีก เอ่อผมผมตัวจริงบางกว่าในรูป ดังนั้นค่ะเคสนี้เขาบอกยากที่สุดเท่าที่พวกเราแต่งหน้าทำ ผมมาเจ็ดปีเลยแต่ก็ทำอ่าฮะ ครับ
สุดฝีมือจนได้เจ้าสาวที่สวยมาก
เจ้าสาวก็ประทับใจมากจริงนะคะ